เหตุการณ์ที่ชนบุรีที่เมื่อวานนี้เราเล่าไป
ว่ามีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุเก้าขวบ
เขาไปบอกกับเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด
บอกว่าพ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกายแม่จนแม่เสียชีวิต
แล้วก็เอาศพแม่ไปฝังเอาไว้ในสุสานเมื่อห้าปีก่อน

หมายความว่าเมื่ออายุสี่ขวบเด็กเขาเห็นแล้วเขาจำได้
ทางเจ้าหน้าที่ก็ดีนะคะก็ประสานตำรวจ
แล้วก็บอกข้อมูลที่เด็กเล่าให้ฟัง
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยอะลองดูเดี๋ยวไปขุดดูที่สุสานจุดที่เด็กบอก
ขุดอยู่หกชั่วโมง แล้วเจอโครงกระดูกมนุษย์จริง
โครงกระดูกมนุษย์เจอเสื้อผ้าที่แบบขาดรุ่งริ่ง

ตำรวจก็คุยกับพ่อเลี้ยงของเด็กอะนะ
พ่อเลี้ยงของเด็กบอกว่าอ๋อก็ ภรรยาประสบอุบัติเหตุ
เสียชีวิตผมไม่มีเงินทำศพนี่นี่คนนี้ผมไม่มีเงินทำศพเลยเอาไปฝังเลย

เลยฝังไปเลยแต่แม่ของผู้เสียชีวิตบอกว่า ก็ถามมาตั้งหลายทีแล้วว่าลูกสาวแม่หายไปไหน

ใช่แล้วทำไมไม่บอกล่ะว่าเออเขาประสบอุบัติเหตุเขาเสียชีวิตแล้วฝังไม่บอกไม่ให้ข้อมูลอะไรเลย

สุดท้ายก็ต้องหาความจริงให้ได้ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นในลักษณะไหนยังไงนะคะ
เด็กหญิงวัยเก้าขวบบอกว่าแม่ที่ชื่อว่านางสมนึกอายุยี่สิบสองปีอะค่ะถูกนายเลิศศักดิ์อายุสี่สิบเก้าปีที่เป็นสามีเป็นพ่อเลี้ยงของเด็กนะคะทำร้ายร่างกายแม่จนเสียชีวิตแล้วก็มาฝังไว้ตรงนี้เมื่อห้าปีก่อน
นายเลิศศักดิ์บอกว่าก่อนหน้านี้เช่าห้องอยู่แถวนี้ ภรรยาเนี่ยประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตเขาไม่มีสตางค์ก็เลยเอาศพไปฝังเลย
เขาก็ช้ำในอยู่แล้วหมายถึงว่าเขาช้ำในเกิดจากอุบัติเหตุเหตุจากการฝังก็คือว่าผมไม่มีเงินไปทำ
เราก็เลยให้คุณจิรายุทธ์บุญชูนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ

สุสานสว่างผลที่อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
เป็นจุดที่ตำรวจขุดเจอโครงกระดูกนะคะ
ตามที่เด็กหญิงวัยเก้าขวบให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่เอาไว้
จุดที่ขุดพบศพเนี่ยนะคะ
ห่างจากถนนบายพาสเลี่ยงหนองมนต์แค่ห้าเมตรเองค่ะคุณผู้ชม

นายสมพงศ์คนดูแลสุสานบอกว่า
ถ้าย้อนกลับไปห้าปีก่อน
จุดที่พบศพตรงนี้ก็มีย่าขึ้นรกเต็มไปหมด
ไม่มีใครรู้ค่ะว่ามีคนเอาศพมาฝังไว้
เพราะว่าถ้ามองจากข้างนอกก็มองไม่เห็น
ถนนสายนี้จริงแล้วรถก็ผ่านเยอะหลายคันนะคะ
ช่วงประมาณเดือนกันยายนเมื่อห้าปีที่แล้ว
บ่อน้ำในสุสานน้ำท่วมค่ะ
ตัวคนดูแลเขาบอกว่าเขาก็ไปดักตะข่ายหาปลา

เคยได้ยินเสียงสามีพระยาคู่หนึ่งที่พักอาศัยอยู่ในห้องพักคนงาน

เสียงดังมากผ่านไปสักพักเสียงเงียบ

ก็คิดว่าสามีพระยาทะเลาะกันตามปกติ
อยู่ริมถนนก็จริงแต่มันเป็นป่า
คนลงไปก็มองไม่เห็นสักมิด
แล้วก็เพิ่งมาสักสองปีมั้งเขาก็เลยมาทำสะเตียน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
คนก็แถวนี้เขาก็จะไปหาปลากันช่วงนั้นเพราะน้ำมันท่วม เอามาหาปลา
มันก็มีฝั่งตรงข้ามมันมีบ้านบ้านคนงานอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ก็มีคนทะเลาะผมเมียทะเลาะกันอ่าไป ทะเลาะกันตีกัน
ผมเมียทะเลาะกันพอตอนก่อนมันลก แล้วก็ทาง สมาคมเขาก็ไปตัดย่า
ไปปาดซะก็เลยก็เตียนไง พอเตียนมาก็ยังไม่นึกเลยว่าศพ
มันจะไม่ฝังอยู่ในนั้นลำดาแล้วของสมาคมเขาก็ฝังอนาถาแถวนี้กัน
ทีนี้ค่ะ แม่ของนางสมนึกอะค่ะคุณแม่วิกฤตอายุหกสิบสามปี
เล่าให้ฟังว่าลูกสาวออกจากบ้านไปทำงานที่พัทยาประมาณเมื่อห้าปีก่อน
เพราะว่าหนีอดีตสามีพอไปทำงานช่วงแรกก็ติดต่อกลับมาบ้าง
แต่ตั้งแต่มาคบกับนายเลิศศักดิ์คนนี้ก็ไม่ติดต่อมาอีกเลย
พอนายเลิศศักดิ์กลับมาที่บ้านแม่ก็ถามนะว่าลูกสาวแม่อยู่ไหนล่ะ
เลิศศักดิ์บอกว่าอ๋อเขาก็สบายดีแม่ไม่ต้องห่วง
แต่แม่บอกว่าก็ไม่เชื่อว่านายเลิศศักดิ์พูดความจริง
เพราะถ้าลูกสาวแม่อยู่กับนายเลิศศักดิ์จริงต้องติดต่อกลับมาหาแม่บ้าง
แม่ก็พยายามขอเบอร์นะคะว่าขอเบอร์ติดต่อลูกสาวแม่หน่อย
เลิศศักดิ์บอกไม่ต้องโทรหรอกแม่ก็ยิ่งสงสัยค่ะ
ว่าเออแปลกมากเลยติดต่อก็ไม่ได้ขอเบอร์ก็ไม่ให้
เลิศศักดิ์นี่โกหกหรือเปล่าแม่ก็แอบคิดอยู่ในใจ
ว่าต้องมีอะไรเกิดขึ้นกับลูกสาวแม่แน่
แล้วก็ช่วงที่ลูกสาวแม่หายไปในวันพระวันโกน
แม่ฝันเห็นลูกสาวตลอด แปลกมากแม่บอก ครับ
คือในฝันเหมือนกับลูกสาวมาเรียกแล้วอยู่ดีก็หายไป
ทีนี้พอมารู้ว่าลูกสาวถูกเอาศพไปฝังอยู่ในสุสานเนี่ยนะ
แม่ตกใจมาก แม่บอกว่าโอ้โหแม่นะมีลูกสามคน
คนแรกจมน้ำเสียชีวิต คนนี้ก็มาเสียชีวิตอีก
ตอนนี้ก็เลยเหลือลูกแค่คนเดียวเนี่ยค่ะ
เราก็ไม่รู้ว่าเขาหายไป เราก็ตามไม่ถูก
ว่าเขาอยู่จุดไหนก็ไม่รู้เขาบอกว่า
อยู่กับผมสบายไม่ต้องกลัวหรอก มันไม่ไปไหนหรอกก็ว่าอย่างเงี้ย
แล้วแม่เคยบอกว่างั้นโทรหาให้หน่อยเคยบอกไหมขอเบอร์หน่อยอะไรเนี่ย
บอกแล้วทีนี้เขาบอกว่าไม่ต้องโทรหรอก
เราก็ว่าอย่างนี้นะสักวันหนึ่งลูกเราต้องเป็นอะไร
เราสงสัยแล้ว มันก็จริงเหมือนว่านั่นแหละ
พันตำรวจเอกถิตวัฒน์สุริยฉายรองผู้บังคับการตำรวจภูธร
จังหวัดชนบุรีก็บอกว่าคือเรื่องนี้ค่ะสืบเนื่องมาจากเทศกิจเมืองพัทยา
แจ้งกับตำรวจว่ามีเด็กผู้หญิงอายุเก้าขวบหนีผู้ปกครองออกมา
เหตุการณ์มันเริ่มจากแบบนี้ค่ะตำรวจก็เลยคุยกับเด็กผู้หญิงอะนะคะ
ว่าเกิดอะไรขึ้น น้องก็เลยตอบตำรวจไปว่าหนูหนีพ่อเลี้ยงมา
เพราะว่าถูกให้ไปขายดอกไม้ตามชายหาดที่พัทยาตามหาดบางแสน
แล้วก็อีกหลายที่เด็กบอกกับตำรวจแบบนี้นะคะ
ตำรวจก็ถามอ้าวแล้วแล้วแม่ล่ะ เด็กก็ตอบไปว่าแม่ถูกพ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิต
แล้วเอาศพไปฝังที่สุสานสว่างผล นี่ไงเรื่องมันก็เลยแดงขึ้นมา โอ้โห
เด็กบอกว่าระหว่างที่พ่อเลี้ยงทำร้ายแล้วก็ฝังแม่เนี่ย
เด็กคนนี้บอกว่าหนูเห็นเหตุการณ์ตลอดเลยค่ะ
ฟังเมื่อสี่ห้าปีที่แล้วนี่เราก็พอฟังจากเจ้าที่พมแล้วเนี่ยก็เด็กอายุเก้าขวบแล้วก็
ค่อนข้างที่จะพูดจาฉะฉานนะครับก็เชื่อว่าน่าจะ

ว่าพ่อทำร้ายแม่ขณะที่นั่งนั่งใส่ผ้าคุณหนูใส่ผ้าชุดนอนทำร้ายแล้วก็ตายแล้วก็อุ้มมา
ชี้จุดตอนแรกก็ไม่เชื่อนะมาชี้บริเวณนี้
ดังนั้นนะคะตอนนี้ตำรวจสพเมืองพัทยาก็ควบคุมตัว
นายเลิศศักดิ์พ่อเลี้ยงเอาไว้
เบื้องต้นคือต้องแจ้งข้อหาค้ามนุษย์
ก็คือไปบังคับเด็กให้ไปขายของขายอะไรตามชายหาดนะคะ
แจ้งข้อหาเรื่องนี้ไปก่อนข้อหาหนึ่งนะคะครับส่วนกรณีนางสมนึกที่หายตัวไปเมื่อห้าปีก่อนตกลงแล้ว
ถ้าใช่ก็อาจจะมีการสอบปากคำตัวนายเลิศศักดิ์เพิ่มแล้วก็แจ้งข้อหาเพิ่มนะคะ
ดังนั้นณตอนนี้เนี่ยก็ต้องรอการชนะสูตรโครงกระดูกที่เจอโครงกระดูกนี้ค่ะ
นี่นะคะ แต่นายเลิศศักดิ์เขาก็สารภาพว่าเขาฝังเมียไว้จริงนั่นแหละ
ใช่ค่ะแต่เขาอ้างว่าเป็นอุบัติเหตุแล้วก็ไม่มีเงินทำศพอืม